สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับพีชชีวรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะคะ
พรุ่งนี้ค่ะทีมหญิงก็จะมีคิวลงแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนัดที่สองค่ะ
ส่วนทีมชายนะคะประกาศตัดตัว ยี่สิบห้า คนสุดท้ายชุดทำศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
ซึ่งมีชื่อของโรบินโฮมส์ค่ะนักเตะลูกครึ่งไทยสวีเดนอยู่ในทีมด้วยค่ะ
โรบินโฮมนะคะมิดฟิลลูกครึ่งไทยสวีเดนจากทีมวาซาลุนส์ไอเอฟ
ทีมในศึกดิวิชั่นสามของสวีเดนก็โพสต์เฟซบุ๊กนะคะว่า
รู้สึกภูมิใจแล้วก็รักประเทศไทยมาก พร้อมกับบอกด้วยว่าขอบคุณสำหรับโอกาสที่ได้รับ
และจะสู้เต็มที่เพื่อให้คนไทยภูมิใจค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็มีชื่อเป็นหนึ่งในยี่สิบห้าผู้เล่นทีมชาติไทย
โดยจะแข่งระหว่างวันที่ สองถึงแปด พฤศจิกายนนี้
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสิทธิโชคพาโสค่ะกองหน้าที่ย้ายไปเล่นให้กับทีมคาโงชิมายูไนเต็ด
ทั้งกันตพัฒน์มันปาติ กฤษดากาแมน นราวิทย์เก้าสันเทีย ยุทธพิชัยเลิศล้ำ
เอกณิตปัญญารวมถึงมีหน้าใหม่อีกหลายคนค่ะ
ที่เรียกมาอุ่นเครื่องสองนัดที่อินโดนีเซียนะคะ
เช่นกรวิทยาสาและสกุลชัยแสงโทโพค่ะ
โดยผู้เล่น ยี่สิบห้า คนนะคะก็มีกำหนดรายงานตัวในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ค่ะ
และก็จะตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายก่อนที่จะออกเดินทางนะคะ
ซึ่งทีมชาติไทยค่ะอยู่ในกลุ่มไอร่วมกับญี่ปุ่นสิงคโปร์แล้วก็มองโกเลียเจ้าภาพ
ซึ่งการแข่งขันในรอบคัดเลือกนะคะก็จะนำเอาแชมป์กลุ่มที่ดีที่สุดสิบแชมป์กลุ่ม สิบ ทีม
และรองแชมป์ที่ดีที่สุดอีก ห้า ทีม ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่อินโดนีเซียเดือนตุลาคมปีหน้าค่ะ
ส่วนทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะคะ
เมื่อวานนี้ก็ลงฝึกซ้อมท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นประมาณ สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ
แล้วก็มีฝนโปรยปลายลงมาด้วยเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนะคะ
พบกับจีนเจ้าภาพในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ
ซึ่งในเกมนี้นะคะ กัญญาณัฐ เชษฐบุตรค่ะ กองหน้าตัวเก่งที่ยิงไปแล้ว แปด ประตูในรอบคัดเลือก
ก็จะพ้นโทษแบนกลับมานะคะซึ่งเธอบอกด้วยค่ะว่า
บรรยากาศในทีมตอนนี้ก็ดีมากนะคะอยู่กันแบบครอบครัวมีความสามัคคีกันดี
หากตัวเองได้ลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงก็จะทำให้ดีที่สุดและก็หวังว่าจะยิงประตูได้ค่ะ
ด้านทิพกฤตาอ่อนสมัยนะคะผู้เล่นกองหลังก็บอกว่ายังไม่พอใจผลงานนัดแรก
แต่ว่าทุกคนตอนนี้ไม่ท้อค่ะและพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไป
รวมถึงนำความผิดพลาดมาเป็นบทเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองและสู้กับจีนให้ได้ดีที่สุดค่ะ